เมื่อกี้ข่าวหนึ่งสมุทรประการข่าวสองสมุทรประการ
ข่าวสามยังอยู่สมุทรประการเลยยังอยู่เหรอคะ?
นะครับคุณผู้ชมครับวัยรุ่นไปปะกันไปปะกันที่หน้าโรงเรียนดัง
นะครับฝ่ายหนึ่งนะครับยิงใส่อีกฝ่ายหนึ่ง
ปลาระเบิดปิงปองกลับมาแต่คนที่เคาะร้ายเป็นคนอื่นฮะ
มีเรื่องกันแล้ว มีเรื่องกันแล้ว ไอ้ตัวนี้มีเรื่องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คุณหญิงหน่อยก็หน้านิ่งไปเลยนะ ก้มลงหนูลงก้มลง ก้มลง ก้มลงก้มลง ไม่ได้ เพราะสองพรรคนี้สองร้อยเก้าสิบกว่า ไม่ต้องถาม จะถามทำไม ยิงใครอะ

เอาข่าวนี้คนดูร้อยทั้งร้อย
พอเห็นควันจากระเบิดเสร็จปั๊บก็หันไปดูที่นั่นน่ะ
เด็กที่ สะพายเป้กันอยู่ในมุมไอ้มุมนั้นน่ะ ดู

ใช่เนี่ยดูสิแล้วควันโอ้โหพวยพุ่งเข้าไปหาน้องเลยอะ
นี่แหละครับพอพอสงสารเด็กปั๊บก็หันกลับมาด่าไอ้สองกลุ่มนี้
แม่คุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถก่อนเห็นไหมครับ
ยิงปืนใส่เขาแล้วพอเขาปลาระเบิดปิงปองกลับ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดนะครับน่าจะส่องมาจากโรงเรียน
ใช่เพราะว่านี่คือประตูทางเข้าโรงเรียนเลย

มาแล้วเป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหม
ไอ้นั่นกำลังฝั่งนู้นจะกำลังจะปานระเบิดปิงปองมา

จะมีควันข้างหน้า นี่ยิงเสร็จแล้ว คือน้องๆเขาเห็นแล้วเนี่ย วิ่ง
ไม่แล้วนี่มันไม่แคร์หน้าอินหน้าพรมเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหสมุทรประการครับน่าเป็นห่วงจริงฮะ

นี่แหละผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบหกสิบแปดได้มั้ง

พอถึงประตูหน้าโรงเรียนจอดจอดแล้วคนซ้อนก็ลงไปยิงใส่เขา
อีกฝ่ายหนึ่งปลาระเบิดปิงปองสวนระเบิดสิครับ
โอ้โหนักเรียนเอ่ยผู้ปกครองเอ่ยวิ่งหนีเข้าไปในโรงเรียน
หลังเกิดเหตุไม่นานตำรวจสภบางบ่อตามจับนายนพรัตน์อายุ
คนนี้เป็นคนยิงก่อนนะนายเจษฎากรอายุ
และนายธนทรัพย์อายุสิบเจ็ดนะครับอยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ
ไปจับได้ที่บ้านพักตรงบางบ่อเนี่ยนะครับแล้วปืนกระบอกหนึ่ง
สารภาพบอกว่าก่อเหตุเพราะถูกอีกฝ่ายที่เรียนต่างสถาบันหยามศักดิ์ศรีนะครับ
ด้วยการใช้เท้าเหยียบนะครับเข็มขัดของสถาบัน
แล้วก็ท้าทายกันไปมาเนี่ยฮะเนี่ยครับเป็นภาพที่ท้าทายกันนะครับ
เหยียบกันให้เห็นแบบนี้เลยบอกทนไม่ได้ก็ต้องมาเปิดศึกกันแบบนี้
ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหานะครับร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนแล้วก็พาปืนนะครับติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันสมควร
และยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
นายสงัดประวุฒิท่านผอโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมเล่าบอกว่า
เหตุเกิดช่วงนักเรียนทยอยกลับบ้านพอดีเลยคุณนักข่าว
เพราะดีนะนักเรียนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครโดนลูกหลง
รอปภของโรงเรียนไหวพลิบดี
พยายามนะครับนะครับให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปโรงเรียนได้ทัน
จนคนยิงลงจากรถมาแล้วก็มายิงจังหวะนี้พอดี
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับโรงเรียนก็มีมาตรการ

หลังจากนี้ ท่านผู้อำนวยการแล้วก็ครูเวรนะครับจะ
ยืนส่งนักเรียนที่หน้าโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน
แล้วก็วิงวอนวัยรุ่นที่มักจะก่อเหตุไล่ตีกัน
เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับ
บอกว่าใช้กำลังมันไม่คุ้มกับความสูญเสีย
นะครับไล่กวดกันมามอเตอร์ไซค์สองคันเข้ามาในซอยผ่านหน้าโรงเรียนนะครับแล้วมาไล่กวดกันทันตรงหน้าโรงเรียนพอดี
เหตุการณ์ชั่วเสี้ยววินาทีแล้วเขาก็รีบบึงหนีไป
โรงเรียนของเรานะครับมีคุณครูเวร อยู่หน้าโรงเรียนทุกวันนะครับทั้งเช้าและเย็นฝั่งละสองคน
แล้วก็มียามต่างหากยืนกลางถนนอีกหนึ่งคน
ถ้าเผื่อเหตุการณ์ตรงนั้น ยาม ไหวพริบไม่ดี กันเด็กมาไม่ทันเนี่ยเด็กอาจจะเกิดอันตรายได้
อยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องราวกับเราด้วย
ว่าตรงนี้จะทำให้เขาสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่จะเสียใจนะครับลูกตรงนี้
ไม่ว่าจะบาดเจ็บล้มตายก็ตามนะครับก็อยากให้นึกถึงตรงนี้ให้มากขึ้น
ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่านู่นน่ะเห็นจากกล้องวงจรปิดอะ
รถจักรยานยนต์ของฝ่ายที่ปลาระเบิดปิงปองเนี่ยนะครับจะมี เด็กผู้หญิงสวมเสื้อสีฟ้าเนี่ยซ้อนอยู่ตรงกลางด้วยนะ
โอ้ยตายแล้วอ๋อนี่ไงจริงด้วย
ปิงปองก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารับน้องสาวที่โรงเรียนนั่นแหละ
แต่ขากลับเจอคู่อลิโอ้โหไม่ได้ห่วงชีวิตน้องเลย
นี่แหละครับพอขี่ไล่ทันกันมานะครับ
ก็ถึงหน้าโรงเรียนก็เลยเกิดการปะทะขึ้นแบบนี้แหละฮะ